วันแล้วนะคะที่เสียแป้งนาโนตเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็หายตัวไปเลย
จนตอนนี้ถึงแม้จะจับลูกน้องเสียแป้งที่ให้ความช่วยเหลือตอนหนีออกจากโรงพยาบาลได้ครบเซตแล้วครับ
ปรากฏว่าไปเจออีกเซตหนึ่งที่ช่วยเหลือเสียแป้งให้ขึ้นไปอยู่ที่นี่ค่ะ
เทือกเขาบรรทัศน์ ยากมาก คุณผู้ชมลองดูพื้นที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ยากด้วยนะฮะ โอ้โห
แล้วมันมีความซับซ้อนด้วยนะ ถูกต้องแล้วเขาเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสามจังหวัดนะคะ ครับ
ตูนพัทธลุงแล้วก็ตรังเข้าออกได้หลายทาง
นี่ตำรวจต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดนะคะ
เพื่อที่จะได้เสริมกำลังลงไปแล้ววันนี้เนี่ยมีการเสริมกำลังเพิ่มเติม
มีตำรวจฝีมือดีหลายหน่วยงานเนี่ยเสริมทัพเข้าไปอยู่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เพื่อปิดล้อม
แล้วก็ล่าตัวเสียแป้งแล้วนะคะ ชุดไล่ล่าเสียแป้งตอนนี้ที่เสริมเข้าไปล่าสุด
คือตำรวจต่อชดค่ายนเรสวนแล้วก็ชุดปฏิบัติการ
พิเศษสามจังหวัดชายแดนใต้พร้อมอาวุธครบมือค่ะ
คือทางอากาศก็มาเติมทางบก
ก็เร่งค้นหาพลิกผืนป่าทางน้ำเองก็เติมเจ้าที่เข้าไปด้วย

ชั่วโมงเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเวรกันในการลาดตระเวนนะคะ
วันนี้ค่ะตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษตรังศรีตรังนะคะกว่า ยี่สิบ นาย
เสบียงอาหารและอุปกรณ์เดินป่าอาวุธครบมือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปสับเปลี่ยนกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเดิมบนเทือกเขาบรรทัศน์กันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์จากน้ำตกโตนตก
ไปตามเส้นทางบนเทือกเขาระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร
ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดในพื้นที่บ้านตระใกล้กับบ้านขนำในพริก
แล้วจะเดินเท้าต่อไปที่ควนหินกองประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตร
จะเลยจุดปะทะเมื่อสองวันก่อนไปอะค่ะ
โดยกำลังชุดนี้จะขึ้นไปพักค้างสองคืนแล้วก็จะรอกำลังชุดใหม่ไปสับเปลี่ยน
วันนี้ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีน้ำป่าไหลหลากแต่เมื่อเช้าเนี่ยลดลงละฝนตกอยู่เหมือนกัน
ทางรถทางเดินเท้าบนเทือกเขาเองก็เป็นดินโครนด้วย
ทากเอยสัตว์เลื้อยคลานเอยก็เยอะเหมือนกันนี่
สภาพน้ำป่าเมื่อวานนี้ค่ะก็ถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ
ทางด้านตำรวจภูทรหนองเอื้องค่ะตอนนี้ก็นำกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัด
คัดกรองชาวบ้านตระแล้วก็ชาวบ้านใกล้เคียงที่จะขึ้นลงเขาบรรทัศน์ด้วยเหมือนกัน
ตั้งจุดวางกำลังตรงปากทางขึ้นน้ำตกโตนตก
ซึ่งก็เป็นจุดทางขึ้นลงบ้านตระเพียงทางเดียวในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
จะได้สกัดการลักลอบส่งเสบียงให้กับเสียแป้งนะคะ
ซึ่งจากการตั้งจุดตรวจสกัดของตำรวจเนี่ย
เบื้องต้นยังไม่พบสิ่งผิดปกติค่ะ
เพราะว่าเส้นทางน้ำตกโตนตกเนี่ย
ถ้าจะใช้มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปผ่านทางนี้ได้ทางเดียวเท่านั้น
ฝั่งอ่างเก็บน้ำหนองหัวช้างจังหวัดพัทธลุงเนี่ยเดินอย่างเดียวรถขึ้นลงไม่ได้นะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเดินลงทางพัทธลุง
บางพื้นที่นี่ต้องนั่งเรือหาปลาชาวบ้านไปลงก่อนรอบนึงนะ
แล้วเดินเท้าขึ้นไประยะเวลาหนึ่งวันเต็มกว่าจะขึ้นไปถึงพื้นที่ได้
ส่วนที่บริเวณศูนย์ปฏิบัติการพิเศษไล่ล่าคนร้ายริมอ่างเก็บน้ำ
คลองหัวช้างที่ตะมนตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ตรงนั้นจะมีตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็ภูธรภาคแปด
ตรึงกำลังปิดล้อมกดดันอยู่บริเวณโดยรอบบ้านในตระ
เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพัทธลุงตรังแล้วก็สตูน
เพราะเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยน่าจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่บนเขา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปะทะกันไป
เสียแป้งหลบหนีขึ้นไปข้างบนรอดจากการปะทะได้ไม่ถูกจับกลุ่ม
และมีกระแสคำว่าเสียแป้งเนี่ยจะหลบหนีไปทางฝั่งพัทธลุง
ตอนนี้ตำรวจก็เลยปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดเพื่อกดดันค่ะ
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนกำลัง
แล้วก็เพิ่มกำลังเสริมนะคะล่าสุดคือชุดปฏิบัติการพิเศษ
ของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ประกอบไปด้วยตำรวจภูธรจังหวัดยะลา นราธิวาส แล้วก็ปัตตานีรวมทั้งหมด สามสิบห้า นายค่ะ
จากนั้นชุดกำลังดังกล่าวก็ได้ลงเรือหางยาวสามลำ
ไปขึ้นฝั่งในพื้นที่ป่าไม้ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็จะลงพื้นเดินเท้าเข้าสู่พื้นที่บ้านในตระนะคะ
ในส่วนของตำรวจสพตโหมดเนี่ยก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
เต็มพื้นที่อีกเหมือนกัน
ด้านกำลังกองร้อยต่อชดค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรชบุรีอีกสี่สิบนายค่ะ
วันนี้มาเสริมกำลังสนับสนุนทีมปฏิบัติการพิเศษ
ไปปิดล้อมจุดเป้าหมายบนเทือกเขาบรรทัดที่อยู่เหนือจุดปะทะแล้วก็เพิงที่พักของเสียแป้งนะคะ ถามว่าวันนี้ปฏิบัติการเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างค่อนข้างลำบากเพราะสภาพพื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่องเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าหลากเจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมความพร้อมทั้ง
ชุดพยาบาลกู้ภัยเตรียมสแตนบายอยู่ที่ด้านล่าง
เบื้องต้นมีการคาดการณ์กันแบบนี้ค่ะว่า

เพราะว่าถ้าดูตามลักษณะภูมิประเทศการเดินป่าจากบริเวณจุดเกิดเหตุปะทะ
แม้ว่าจะเป็นป่าดงดิบแต่มันไม่ได้รกจนเกินไป
สภาพเทือกเขาบรรทัศน์บางช่วงเนี่ยมันจะเป็นเขาดิน
บางช่วงเป็นเขาหินปูนก็เป็นเส้นทางที่กลุ่มชาติภัณฑ
ชาวมันนิสตูนพัทธลุงเขาเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยมีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ใช้กำลังของสพมนัง
ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าฝ่ายปกครอง
วางกำลังตามแนวริมเขาบรรทัศน์ช่วงที่เป็นเขาดินหรือเนินดิน
เพราะว่าช่วงที่เป็นเขาหินปูนน่าจะข้ามมายากค่ะ
ส่วนกำลังของกองปราบจากกองกำกับการหกเนี่ย
ตอนนี้ตั้งจุดตรวจบนเส้นทางจากถ้ำภูผาเพชร
ไปอำเภอมะนังเพื่อปิดเส้นทางผ่านที่คาดว่าเสียแป้งจะใช้หลบหนีนะคะ
ตอนนี้เอาจริงก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตกลุ่มชาวมันนิอยู่เหมือนกัน

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ขอความร่วมมือชาวบ้านทุกคนเลย
ที่จะเข้าป่าหาของป่าขอให้หยุดไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้ลาดตระเวนกันอย่างเข้มข้นแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นใคร
เพราะเอาจริงกลุ่มที่ช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีบนเทือกเขาบรรทัศน์

ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียแป้งอยู่ไม่ได้รอดจนถึงวันนี้แน่นอน
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือซึ่งตำรวจเองก็ไม่ได้ขอความร่วมมือโดยไม่ให้ความช่วยเหลือนะ
ก็คือให้กลุ่มชาวมันนิเนี่ยเขานำก็มีตำรวจมีการนำข้าวสารแล้วก็เสบียงบางส่วนไปช่วยเหลือชาวบ้านที่นั่นด้วยนะคะ
เพื่อที่จะได้เป็นช่วยร่วมด้วยช่วยกันในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
ภารกิจในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากนะฮะนอกจากสภาพพื้นที่สภาพอากาศแล้ว
ความชำนาญในเส้นทางของเสี่ยแป้งเองเนี่ย การที่เคยเป็นทหารพรานมาก่อน เคย เป็นแชมป์ดีกรีมอเตอร์ครอสนะฮะขี่ มอเตอร์ไซค์วิบากได้ และเส้นทางบนเขาเนี่ยมันซับซ้อนมากอืม ค่ะ อืม

เหล่านี้เป็นหลักฐานที่พบเจอ
แล้วก็มีชุดสีดำที่เสียแป้งใส่หลบหนีด้วยครับ

พบกุญแจที่ใช้สะดอกเครื่องพันธนาการกันได้ใช่ไหมครับ
หนีออกจากโรงพยาบาลว่าเขาหนีได้ยังไง
ต้องมีการสะดอกเครื่องพันธนาการถึงหลุดออกมาได้
แล้วก็ไปเจอเต็นต์แบบผูกเปรย์สองหลังเสื้อผ้าหลายชุด
รองเท้าบูธหนึ่งคู่รองเท้าเดินป่าสองคู่
มีแป้งมียาขวดเหล้ากระติกน้ำถ่านใบมิดโกน
ถ้วยจานชามช้อนพร้อมเครื่องปรุงอาหาร
เหมือนมาออกแคมป์เหมือนมาเดินป่าย่อมๆเลยนะ
ดูจากอุปกรณ์ที่ตรวจเจอเนี่ยนะฮะ
ยังไม่หมดครับเจอยาบ้าอีกร้อยเม็ดอุปกรณ์การเสพ
มีไฟแชคก็เจอฮะรีโมทแผงโซลาเซลล

เอาเป็นว่าที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้นะฮะ
พอเอาของมาใส่ถุงกระสอบทั้งหมดสี่ถุงกระสอบเต็มฮะ

จุดเพลิงพักอยู่ในพื้นที่บ้านตระครับเป็นป่าทึบบริเวณห้วยลูกเม่น
ห่างจากขนำนายนะฮะพื้นที่ขึ้นไปข้างบนหน่อยเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมกับตำรวจตชด.

ดูสภาพผืนป่าสิครับความยากลำบากของเส้นทาง
จากหลังอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเดินขึ้นเขาไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
แล้วทางเดินถามว่ากว้างมากไหมประมาณนี้ครับ

หลายจุดต้องมุดใต้ขอนไม้ด้วยฮะ

เจ้าหน้าที่บางนายเนี่ยหกล้มบาดเจ็บก็มีนะครับ
ยังไม่พอเดินข้ามลำห้วยลำคลอง

แบบนี้ฮะธุรกันดารยากลำบากมากนะครับถึงบอกว่าเป็นภารกิจโจทย์สุดหินครับ
ภารกิจเสร็จสิ้นลงประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ก็นำหลักฐาน
เดินเท้าลงจากเขาคือขึ้นก็หนักแล้ว
คุณนึกถึงภาพขากลับด้วยครับเนี่ยฮะ ตอนขากลับมืดด้วยนะฮะ
ทั้งฝนทั้งมืดบางคนหกล้มบาดเจ็บอีกครับ
นี่นะครับ จนกระทั่งไปถึงบริเวณป่าไม้ตรงข้ามอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
เมื่อกี้นี้ที่เราจำลองอิเมอร์ซีฟให้เห็นพื้นที่ด้านหน้าโต๊ะของเราเนี่ยนะฮะ

เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่ตรวจยึดมาได้
เอามาโชว์ต่อหน้านักข่าวที่กองอำนวยการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง

ก่อนจะส่งไปตรวจพิสูจน์หลักฐานต่อไปนะครับ
การค้นหาตัวเสียแป้งนาโนตนะครับ

แล้ววันที่สี่แล้วที่หลบอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
วันนี้ตำรวจกองปราบนำหมายสารตรวจค้นบ้านพี่ชายเสียแป้งนาโนดครับ
เพราะมีข่าวบอกว่าแอบไปส่งเสบียงให้ในป่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าในการตรวจค้นครั้งนี้สักครู่ครับ
ยังคงเร่งล่าตัวเสียแป้งนาโนตที่อยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับ
ย้ำอีกครั้งประวัติอาทยากรรมของเสียแป้ง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีคดีอุกชะกันติดตัวหลายคดีนะฮะ ค่ะ
ความยากลำบากของภารกิจในการตามล่าตัวเสียแป้ง
ต้องปิดจบภารกิจนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
เพราะอะไรเสียแป้งนั้นเคยก่อเหตุ
ถีบผู้หญิง ตบผู้ชาย ยิงปืนใส่เหยื่อ อืม
ไปดูวงจรปิดครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้ว
ย้ำให้เห็นพฤติการก่อนหน้านี้ของเสียแป้งอีกครั้ง

เหตุการณ์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับตีหนึ่งยี่สิบนาที
วงจรปิดที่ผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทธลุง สิบเก้า มกราคมปี สองพันห้า
เสียแป้งในตอนนั้นกระโดดถีบผู้หญิงเสร็จแล้ว
มีการโต้เถียงกันแล้วไปตบผู้หญิงเข้าที่หน้า
ยังไม่พอถีบผู้หญิงอีกครับ
จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามเข้าไปขอให้หยุด
สิ่งที่เสียแป้งทำก็คือตบผู้ชายคนนั้นล้มกองกับพื้น
จากนั้นลูกน้องเสียแป้งชักปืนจ่อครับ

เหมือนนายว่าขี้ข้าพลอยไหมฮะแบบนี้
เสียแป้งตามไปทำร้ายผู้หญิงคนเดิมแล้วยิงใส่อีกหนึ่งนัด
ไม่ทราบว่ากระสุนโดนส่วนใดของร่างกายหรือไม่อย่างไร
นี่ฮะจับภาพพฤติการการก่อเหตุได้ชัดเจน
นอกจากนี้เรามีภาพวงจรปิดกลางดึก เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
ปีเดียวกันกับภาพวงจรปิดเมื่อกี้แต่ว่าช่วงเข้าสู่ปลายปีฮะ
เสียแป้งกับพวกทะเลาะวิวาสกับคู่กรณีที่โต๊ะอาหารทำร้ายร่างกายใช้ปืนข่มขู่
ลูกค้าในร้านหนีตายชุลมุนแบบที่เห็นเนี่ยครับคุณผู้ชมละมิ้นครับ
ขณะที่วงจรปิดนอกร้านมีการไล่ยิงกันชุลมุนชุลเกกันไปหมดฮะ
ก่อนจะขึ้นรถออกไปนี่ครับเห็นไหมฮะมือจับปืนไล่ยิงคนก็วิ่งหนี
วิ่งตามกันอ้อมรอบรถกันอยู่แบบนี้นะฮะสุดท้าย คนที่เขาเป็นเหยื่อก็ต้องวิ่งหนีตายไปทางนู้นเลยครับ
นี่นะฮะภาพเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พฤติการของเสี่ยแป้งในช่วงเวลานั้น
หลังเกิดเหตุทราบว่าไม่มีการไปแจ้งความกับตำรวจเนื่องจากผู้เสียหายกลัวอิทธิพลของเสียแป้ง
และเคยโดนขู่เอาไว้ ถ้าแจ้งความจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว ส่วนลูกน้องหรือว่าบรรดาลูกสมุนที่อยู่ใกล้กับเสียแป้งอยู่ข้างเคียงเสียแป้งในตอนนั้นทุกคนมีปืนครับ
แล้วทุกคนเหมือนคัดกรองมาแล้วอะ
มิ้นคุณผู้ชม คัดกรองว่ายังไง ค่ะ
ไปตรวจสอบมีประวัติคดีฆ่าติดตัวกันทุกคนเลยฮะ
ก็เลยไม่มีใครห้ามใครไงไม่มีใครกลัวกฎหมายเลย
แทนที่หนึ่งคนทำที่เหลือจะช่วยกันเตือนไม่มีฮะ
ลงพื้นที่ไปที่ผับซึ่งเสียแป้งเคยตบผู้หญิง
ถีบผู้หญิงพบว่าผับดังกล่าวนั้น
ปิดตัวไปตั้งแต่ปี หกสาม แล้วนะครับ
กลุ่มเสียแป้งเคยมาก่อเหตุยิงกันวุ่นวายอยู่ที่ร้านบ่อยๆ

คุณไก๊ก็พยายามเดินสอดส่องสำรวจโดยรอบนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อ สิบเก้า มกราคมปี หกสอง

เสียแป้งเป็นผู้ชายแท้ทะเลาะกับผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายแล้วเธอโดนกระโดดถีบ
แล้วโดนตบแล้วก็โดนเอาปืนไล่ยิงเนี่ย

แต่ถูกลูกน้องเสียแป้งถือปืนขู่

จากนั้นเดินเข้าไปตบผู้หญิงอีกครั้ง

เล่าไป คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ก็เชื่อว่าคงจะมีความรู้สึกไม่ได้ต่างกันนะฮะ

กับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับคนอื่น
บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปรนะครับ
ลูกน้องเสียแป้งเอาปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าข่มขู่

กระสุนเนี่ยเฉียดเข้าไปที่บริเวณด้านหลัง
เจ้าของร้านบอกว่า ขอให้หยุด
หลังเกิดเรื่องยอมรับว่าต่างฝ่ายมีการเคลียร์กันและไม่ได้มีการแจ้งความครับ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในห้วงระยะเวลาไม่กี่ปีย้อนหลัง
แล้วก็มีเหตุทะเลาะวิวาทหลายครั้งในพื้นที่ด้วยนะครับ
ดังนั้นเขาถึงมีโทษติดตัวหลายคดี

แต่สุดท้ายก็มาหลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าการหลบหนีครั้งนี้เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
ต่อให้ไม่ใช่ตำรวจก็บอกว่าเสียแป้งหนีเองคนเดียวไม่ได้แน่

ถ้าให้การช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องใดเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอน
วันนี้ตำรวจสอบสวนกลางนะคะไปค้นบ้านญาติเสียแป้งคนนึง

มีลูกพี่ลูกน้องคนนี้แหละที่ช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนีค่ะ

ตำรวจสอบสวนกลางพร้อมกับตำรวจสพเมืองพัทธลุง

ลงค้นบ้านของนายกสิชาตินะคะ
เป็นน้าชายของเสียแป้งในพื้นที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่ง

พบหลักฐานเชื่อมโยงว่ามีการให้ความช่วยเหลือทางการเงินให้กับเสียแป้ง
ในการหลบหนีการจับกุมของตำรวจ
นายกสิชาติเองให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะคะ

คือตำรวจค้นทุกซอกทุกมุมจริง
ฝ้าเพดานในห้องก็ค้นนะคะ
เบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยนะคะ
มีปืนยาวปืนสั้นอยู่สองกระบอกพร้อมกระสุน

แต่ตรวจสอบแล้วเป็นปืนที่มีใบอนุญาตครอบครองถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
เบื้องต้นโทรศัพท์สองเครื่องของนายกสิชาติเนี่ย
ถูกตำรวจยึดไปตรวจสอบหาข้อมูลสำคัญนะคะว่าจะเชื่อมโยงไหม
แล้วก็มีการเชิญตัวนายกสิชาติไปที่สพเมืองพัทธลุง

เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเสียแป้งเลย
เอาจริงไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำ

ตามข่าวก็ตามจากหน้าจอทีวี

แต่ไม่ได้มีการติดต่อกันเป็นการส่วนตัวนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวนายกสิชาติกลับบ้านแล้วนะคะ
ไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดการล่าตัวเสียแป้งนาโนดนะฮะ

เข้าสู่วันที่ ยี่สิบ แล้วที่หนีออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมกันได้